จับตาเตือนภัยของเรานั้นยังคงเกาะติดเรื่องของสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่อง
และแน่นอนนะครับน้ำฝนเหล่านี้ตอนนี้เองเริ่มส่งปัญหาในหลายจุดหลายพื้นที่
โดยเฉพาะเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ก่อนหน้านี้เองในช่วงต้นเดือนครับฝนไปตกในบริเวณภาคเหนือ
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานทำให้เกิดน้ำท่วม
ตอนนี้น้ำเหล่านั้นกำลังระบายมาในบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับ
ประกอบกับตอนนี้ฝนที่ตกลงมาในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
หลายคนก็กังวลนะครับว่าน้ำในรุ่มน้ำเจ้าพระยา
ขณะนี้จะส่งผลต่อวิถีชีวิตหรือไม่
ในวันนี้เรามาทำความเข้าใจกับปริมาณน้ำที่จะไหลลงมา

มาสู่บริเวณทางตอนกลางของประเทศ
รุ่มน้ำไหนผ่านจังหวัดไหนบ้าง
เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันกับกราฟิกนี้นะครับ
แม่น้ำนั้นมีสี่สายด้วยกันนะครับจากภาคเหนือ
เป็นที่ทราบกันดีก็คือปิงวังยมและน่าน
โดยแม่น้ำปิงจะไหลผ่านตั้งแต่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่

ส่วนแม่น้ำวังครับเริ่มต้นที่บริเวณจังหวัดลำปาง
ไหลเข้ามารวมกับแม่น้ำปิงที่บริเวณจังหวัดตาก
ขณะที่แม่น้ำยมจะไหลมาจากจังหวัดแพร่
ผ่านจังหวัดสุโขทัยพิจิตร
แม่น้ำน่านครับมีต้นกำเนิดที่บริเวณจังหวัดน่าน

ก่อนที่จะมารวมกับแม่น้ำยมในบริเวณจังหวัดพิจิตรนะครับ
แน่นอนเมื่อแม่น้ำทั้งสี่สายมาไหลมาบรรจบกัน
ก็จะมาเจอกันที่บริเวณอำเภอปากน้ำโพ
จังหวัดนครสวรรค์ก็จะเกิดเป็นต้นแม่น้ำเจ้าพระยา
โดยมีเขื่อนเจ้าพระยาบริเวณจังหวัดชายนาฏเป็นตัวรับน้ำ
ก่อนที่จะปล่อยลงสู่ภาคกลางต่อไปนั่นเองนะครับ
และจากสถานการณ์พายุราอีที่เคลื่อนเข้าสู่เมืองไทยของเราเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ก็ส่งผลให้ระดับน้ำในรุ่มน้ำต่างเพิ่มสูงขึ้น
ซึ่งล่าสุดตอนนี้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่บริเวณท้ายเขื่อนเจ้าพระยา
ในอำเภอสัพพยาจังหวัดชายนาฏไปจนถึงบริเวณอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และมีแนวโน้มว่าระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพญาบริเวณดังกล่าวนั้นจะเพิ่มขึ้นจากปัจจุบันอีกประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร
ดังนั้นประชาชนที่อยู่บริเวณจังหวัดอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีอยุธยาลพบุรี
ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำที่อาจจะเอ่อล้นตลิ่งด้วยนะครับ
ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ดันให้ร่องฝนที่มีกำลังแรงประกอบกับหย่อมฝนหย่อมใหญ่
ปกกลุ่มบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
จึงนำให้จุดดังกล่าวยังคงมีฝนตกชุกตกนาน
ติดต่อกันวันถึงสองวันนี้นะครับ
ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทย
และอ่าวไทยยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ
ก็สามารถที่จะเหนียวนำทำให้ฝนในบริเวณพื้นที่อันดามัน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกก็ตกชุกต่อไปครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่คงจะต้องเตรียมรับมือกันนะครับ

การติดตามสภาพอากาศการตรวจสอบภัยทางธรรมชาติต่าง

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ